เรื่องสลดของครอบครัวนี้ที่กำแพงเพชรค่ะพี่ชายป่วยจิตเวทค่ะ
น้องชายเนี่ยพาเพื่อนมาเที่ยวที่บ้าน
พี่ชายเอามีดไล่ฟันเพื่อนของน้องชายนะคะน้องชายก็เลยเอาปืนลูกซองขึ้นมาขู่
แต่ว่าสุดท้ายพลาดค่ะกระสุนไปโดนพี่ชายตัวเองเสียชีวิตค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถนนลูกรังในสวนลำไยนะคะที่จังหวัดกำแพงเพชร
นายนิคมอายุสี่สิบหกปีนะคะนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด นะคะ
ไม่สวมเสื้อใกล้กันก็พบมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่
บาดแผลเนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองกระสุนเข้าที่ใบหน้าหน้าอกหน้าท้องแล้วก็ขา
พบอาวุธมีดปลายแหลมตกอยู่เล่มหนึ่งด้วยค่ะผู้ก่อเหตุคือนายมานพอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นน้องแท้ของผู้ตายค่ะยืนถือปืนลูกซองยาวรอมอบตัวกับตำรวจ
แล้วให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวที่บ้าน
แล้วก็ขับรถผ่านบ้านของพี่ชายเจอพี่ชายถือมีดวิ่งไล่ฟันค่ะ
เพื่อนของเขาต้องทิ้งรถแล้ววิ่งหนีแล้วขอความช่วยเหลือเขาก็เลยคว้าปืนออกมา
พอเห็นเหตุการณ์ก็ตะโกนบอกพี่ชายให้หยุดแต่ว่าไม่หยุดกลับวิ่งเข้าใส่ก็เลยยิงขู่ไปนัดหนึ่ง
คือไม่ได้เล็งหวังผลอะไรก็ไม่คิดว่ากระสุนจะไปถูกพี่ชายค่ะ ยิงสวนไปนะครับ ทีเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าโดนเลยครับเขาจะล้มเขาเดินหันหลังไปตั้งไกล ยิงไปกี่นัดอะ ทีเดียว อ๋อพอยิงเสร็จแล้วเขาก็หันหลังออกไปเลยใช่ไหม วิ่งเหมือนวิ่งไปอย่างเงี้ยเหรอ ไม่วิ่งครับเดินไป
นายพงพิสิทธิ์ค่ะเป็นเพื่อนของผู้ก่อเหตุ

บอกว่ามาหาเพื่อนแล้วตอนที่ขี่กลับบ้านเนี่ยก็เห็นผู้ตายเนี่ยแหละ
ก็เลยต้องทิ้งรถวิ่งหนีแล้วตะโกนให้คนช่วย
ส่วนพ่อนะคะพ่อผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือในหลายเล่าบอกว่า
ลูกชายป่วยจิตเวทมากว่าสิบปีแล้ว
ไปรักษาที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็หนีกลับมาได้ทุกครั้ง
ลูกชายเนี่ยมักจะทำร้ายคนในบ้านพ่อแม่ก็โดนนะคะ
รวมถึงคนที่ผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านก็จะโดนเหมือนกัน
จนต้องแยกมาปลูกบ้านอีกหลังนึงแล้วให้ลูกชายคนนี้อยู่คนเดียว
แล้วคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยคงต้องมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นกับครอบครัว
ตายแล้วอะ สองพี่น้องนี่เขามีปัญหากันไหม มัน บ่อยครั้งมันคุณ ไม่ค่อยดีนะพ่อแม่มันยังทุบยังตียังทุบเลยพ่อก็สงสารมันนะแต่มันก็โอ้ไม่รู้ทำไง เมื่อก่อนนี้ก็ฟันพ่อก็บ้านนั้นก็อยู่กับมันก็อยู่ไม่ได้นะถึงได้ย้ายมาปลูกอยู่นี่คิดเหมือนกัน วันหนึ่งมันต้องมีไม่พ่อตายก็แม่ตายพี่น้อง
แล้วก็เกิดเหตุขึ้นแบบนี้จริงด้วยนะคะ
โรงพยาบาลอำเภอคลองลานชนสูตรท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้องค่ะ